ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

ล้านบาท เกมต่อชีวิต

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ทำให้ชีวิตครอบครัวพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ต้องนำทั้งสิ่งที่รักและสิ่งที่ศรัทธา

เพื่อประทังชีวิตให้กับครอบครัวได้อยู่รอด
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ

อยู่จนตอนนี้ผมอายุสี่สิบแล้วครับ

น้ำพักน้ำแรงของตัวเขาเองครับ
แต่พอโควิดทำให้ครอบครัวผม
ต้องสูญเสียบ้านหลังนี้ไป
ผมยังไม่รู้เลยว่าจะพาแม่พาลูก

แม่ แม่ แม่ เนี่ยแม่
ครอบครัวผมก็มีอยู่ด้วยกันหกคนครับ
มีผมซึ่งอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิดครับ
แล้วก็แม่ผมแม่เล็ก

คนโตชื่อไนท์

ครอบครัวของผมก็เป็นอาชีพลิเกครับ

เมื่อก่อนนี้ก็เป็นลิเกจ้ะ
เริ่มเล่นตั้งแต่อายุสิบแปดมาค่ะ
เล่นลิเกมาเรื่อยจนกระทั่งมา
มีเงินมีทองมาซื้อที่ปลูกบ้าน
ตัวผมก็ทำการแสดงลิเกเป็นตัวตลกครับ
ลูกชายคนโตไนท์
เล่นลิเกเป็นพระเอกได้ครับ

แต่ว่าชอบไปทางตีเครื่องหนังตีปีภาษ
คอยดูแลคุมเครื่องเสียงด้วย

เด็กย่ากับพ่อก็เคยหัดลิเกให้ผม

รักในด้านดนตรีมากกว่าครับ

น้องสันคนโตก็เล่นลิเก

ลุงดิตก็ซ้อมกองแขกให้ผมหัดเล่นลิเกบ้าง
ส่วนไอ้น้องเซ็นก็เริ่มหัดตีฉิ่ง

พ่อก็หัดตีฉิงให้ผมครับ
ผมได้ตีพิณผมสนุกมากเลยครับ
ตอนนี้ผมตีตีฉิงไม่เก่งเท่าไหร่
แต่ผมจะฝึกไปเรื่อยๆครับ
ต่อไปผมจะเป็นสุดยอดนักตีฉิมครับ
นอกจากมีงานลิเกก็ยังรับงานปีภาษ
ไปตีตะโพนตีเปิงตีเครื่องหนังได้
แต่ก่อนนี้ผม มีงานตกเฉลี่ย
เดือนละสิบกว่าคืนสิบกว่าคืน
ว่างจากลิเกก็ไปตีเครื่องมอน

พออยู่พอกินได้มาไม่ขัดสน
ก็ไปตีเครื่องมอน
ชีวิตครอบครัวผมมามีปัญหาก็

ตอนนั้นก็ยังดีว่ามีงานเครื่องมอน
ยังเหลืออยู่บ้างเป็นบางส่วนครับ
ต่อมาก็โควิดระบาดหนักขึ้น

ก็เลยต้องงดหมดทุกอย่าง
รายได้ที่เคยได้แต่ละเดือนละเดือนก็เป็นศูนย์ไปหมด

มีพ่อแก่องค์นึงก็มีสร้อยอยู่

เอาของแม่ไปจำนำให้แม่หน่อย
พ่อแก่เลี่ยมทองเป็นพ่อแก่ที่แม่รักและบูชา
มีค่าทางจิตใจของแม่
ทำยังไงได้รักแสนรักห่วงแสนห่วง
แต่ก็สงสารลูกสงสารหลาน
เวลายายเครียดหนูก็ไปให้กำลังใจไปเล่นกับเขาบ้างครับ
หนูก็ไปร้องกรให้ยายฟังครับ
ออกกันมาแล้วแจวกันไม่เล่า
ฉายาว่ายาจอมยวน
หาเรื่องกันในเรื่องหนูเป็นตัวก่อควรหนูเป็นตัว
สถานการณ์ยิ่งแย่ลงแย่ลง

ช่างปูนบ้างทาสีบ้าง

ก็ยังมีลูกชายคนเล็กน้องเก่งไปช่วย
คือเราไปทำใหม่เขาก็ให้ลองคนปูนวด
ไปทำปูนไปเทปูนเหนื่อยครับ
แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่มีตังค์กินไม่มีตังค์อยู่กัน
ส่วนไหนก็เคยอาสาเอาตัวเองเข้ามาช่วยว่า
ให้พ่อได้เบาแรงได้หยุดบ้างอะไรบ้าง
แต่ก็ไหนทำก่อสร้างไม่เป็น
ไม่ถนัดด้วยครับแล้วไปอีกอย่างก็ไปเกะกะ
ผมก็เลยต้องไปหาวิธีช่วยครอบครัวทางอื่นครับ
ไปเล่นลิเกไลฟ์สดอย่างนี้ครับร้องเพลง
คนดูที่เคยเคยดูรู้จักเขาก็จะให้พวงมาลัยทางเฟซบุ๊ก

น้อย ก็มาเลยครับ
ก็ไปไลฟ์สดกับพี่ไนท์ครับ
พอหนูไปไลฟ์สดมาหนูได้ตังค์หนูก็มาให้ยายครับ
สถานการณ์ครอบครัวก็ยังไม่ดีขึ้นมา
รายได้ทุกวันนี้ก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่
แม่ผมตัดสินใจเอาโฉนดที่ดินที่ผมอยู่
หมื่นบาท ก็ไม่เคยได้ส่งดอกส่งอะไรเขาเลย ทุกวันนี้นอนไม่ได้กินไม่ได้ก็เพราะ
กลัวเขาเขาจะมายึดที่บ้าน ยึดโฉนดเราไปเขาแล้วเขามาไล่เราก็ ไม่รู้จะพาลูกพาหลาน

แม่ก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานไขมันความดันบางครั้งบางทีก็เป็นลมหน้ามืด
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งผมจะไปถ่ายถอนเอาที่ดินผืนนี้ที่แม่เอาไปจำนองไว้
เอาออกมา ครอบครัวของเราก็จะได้มั่นใจว่ามีที่อยู่ที่กินที่นอนต่อไปในวันข้าง

รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวดิตนะครับจากจังหวัดพิจิตรครับดิตแม่เล็กสวัสดี

เดือนเมษายนนะครับ เดือนหนึ่งแทบไม่ว่างเลยครับ
เทศกาลก็เล่นกลางวันด้วยกลางคืนด้วยบางครั้งก็เล่นกลางวัน
แล้วก็มาทำเป็นผ้านอนกลางคืนด้วยครับ อืม
งานพิพาทเยอะแค่ไหนในตอนนั้น งานพิพาทมอนก็
ลองงานลิเกเลยครับ แต่ครับคุณผู้ชมครับ
มันมีวิกฤตเข้ามาในครอบครัวโรคระบาดโควิดเข้ามา
จากระลอกแรกก่อนเจออะไร รอบแรกเพราะผม
รับงานไว้สองสามเดือนเต็มๆครับพอเขาประกาศเคอร์ฟิลล์
งานลิเกโดนยกเลิกหมดเลย แต่ก็ยังดียังมีเครื่องมอน
เหลืออยู่ครับมันทำได้ จากรายได้เนี่ยนะครับ
ก็เหลือแต่พิพาทลาตะโพนก็คือเครื่องมอนนะครับ
ยังพอประคองให้รายได้อยู่ได้แต่คุณผู้ชมจ๋า
ก็ต้องมาสะดุดอีกครอบครัวก็แทบล้มทั้งยืนเลยเหมือนกัน
จากโควิดรอบสอง เกิดอะไรขึ้น? ใช่ครับรอบสองครับ
ในระหว่างนั้นผมกำลังทำการแสดงอยู่ในงาน เขาหากี่คืนในงาน
คืนครับ ครับ แล้วเล่นไปได้สามคืนเขาประกาศเค
ต่อเนื่องไปเลยครับผมก็ต้องกลับบ้านกันโดยที่ไม่ได้คาดฝันว่าจะต้องยกเลิกงานกลางคัน
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาทับมาถมอยู่ที่ผมกับแม่ ค่าเวทีค่าเครื่องเสียง
และลูกน้องที่เหลืออยู่อีกเจ็ดเวลาครับแล้วเราต้องมาจ่ายค่าตัวเต็มเต็มอะครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของแม่เล็กเองนะครับนำสิ่งที่เคารพและศรัทธาที่สุดในชีวิต
ปลดออกจากคอนั่นก็คือพ่อแก่เลี่ยมทอง
พ่อแก่องค์นี้แม่ได้มานานหรือยังครับ
พอเป็นลิเกเราก็ได้มาเลยอะยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่พ่อแก่องค์นี้แม่รักและศรัทธาท่านมากแค่ไหน
รักเท่ากับชีวิตเราเก็บมานานแล้ว
ก็ต้องมาจากไปตอนที่เรายำที่เราไม่มีเลยอะนะ
ก็บอกกับลูกว่าแม่จนปัญญาแล้ว
มีของอยู่อย่างนี้แค่นี้แหละ
เอาไปไว้ให้แม่หน่อยลูกก็ต้องต้องจำใจ
ผมว่าแม่นอนกรรมแล้วต้องนอนคิดอยู่หลายคืนมากนะ

ก็เป็นสิบคืนนะจ๊ะที่เรานอนไม่หลับ
ไม่มีทางออกแล้วจะทำยังไงลูก
ตอนที่ดิตรับพ่อแก่มาจากมือของแม่
แล้วแม่ปลดให้เห็นตรงนั้นในใจรู้สึกยังไง?
ใจผมตอนนั้นคือคิดว่าโอ้โหเรามาถึงณจุดนี้แล้วเหรอครับ
พูดแบบว่าแม่ไม่เคยไม่เคยเลยครับ
ตั้งแต่ผมเป็นลูกแม่มาสี่สิบปี
ไม่เคยเอาพ่อแก่ไปจำนำไม่เคยไม่เคยเลยครับ

แล้วก็มาเฉลี่ยจ่ายค่าลูกน้อง
ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อีกส่วนหนึ่งก็เก็บซื้อกับข้าวไว้ให้ลูกให้หลาน
เนี่ยมันก็ต้องมาต่อชีวิตและต่อลมหายใจกันให้ได้ไปก่อน
แล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างต่อจากนั้น
รอบสามเนี่ยหนักเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับ

ลิเกก็มันไม่มันกระดุกกระดิกไม่ได้อยู่แล้วพี่

แม่ก็เรียกมาอีกให้เอาโฉนดไปไว้ครับ

บ้านหลังเนี้ยจริงแล้วคือน้ำพักน้ำแรงจากอาชีพลิเก แล้ว ใช่จ้ะ

ว่าดิดเอาโฉนดไปไว้ เราไม่มีทางออกไหนแล้วบอกกับตัวเอง ลูกหลานก็ไปหางานทำ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่
มีเงินเข้าบ้านเลยไม่มีเลยศูนย์บาท
วันที่ผมเอาโฉนดไปไว้แล้วผมได้เงินมาอีกสามหมื่น
แต่ในใจผมคิดเข้าไว้ว่าสองมือผมยังมี
สองขาผมยังเดินได้ผมจะต้องเอากลับคืนมาให้แม่ผม
ให้ได้ทั้งหมดผมก็คุยกับลูกเก่งกับไนท์
ตัดสินใจพากันไปทำงานก่อสร้างกัน
ก่อสร้างทาสีขึ้นหลังคา
ทำทุกอย่างครับให้มันได้เงินมา

ไม่เคยเลยครับจอบก็ไม่เคยจับ

จากคนที่เคยจับไมค์ไฟสองหน้านะครับ
ก็ต้องมาจับจอบแบกปูนแบกอิดแบกทราย

วันแรกนี่ไปตักทรายดันรถเททรายเพื่อจ

ผมไม่อยากให้เช้าขึ้นอีกวันนึงเลยอะพี่
แต่ก็ต้องถามต่อไป
เก่งหนูยังจำวันแรกได้ไหมลูก
จำได้ครับหนักเลยครับนึกท้อเลยครับ
ตอนแรกนั่งดูเขาแล้วเขาก็บอกว่า

ก็รู้สึกสงสารพ่อครับเพราะพ่อไม่เคยทำงานพวกนี้ครับ
พ่อตีแต่ตะโพนเล่นลิเกอะไรพวกนี้นะ

ก็บอกพ่อว่าพ่อสู้นะคนเรามันต้องมีขึ้นมีลงกันบ้าง
สักวันมันก็จะดีขึ้นมาเอง

ไปสมัครงานที่อื่นแล้วก็ช่วยไลฟ์สดครับ

อาทิตย์หนึ่งจะไลฟ์สักวันเว้นวันหรือว่าสามสี่วันไลฟ์ทีอย่างนี้ครับ
เพราะว่าทุกวันเดี๋ยวคนก็จะเข้ามาดูไม่ไหว

และตอนที่ไลฟ์ใหม่ลูกดีไหมรายได้เป็นไงบ้าง?

แต่ตอนนี้ทุกคนก็ต่างคนต่างแยก

แล้วหนูได้กำลังใจหลักเลยมาจากไหน

มาถึงเด็กบ้างซันซันช่วยอะไรบ้างลูก
เล่นลิเกไลฟ์สดครับ

ตีกองแขกตีตะโพนไทยตีตะโพนมอน
ทำลิเกได้ตีเปิงได้ครับ ครับ เหรอ

อย่างนี้ไปไปงานทรงงานศพก็สบายเลยสิ

รักพ่อนะครับ

วันนี้นะอยากร้องไห้ร้องกันให้เต็มที่เลย
วันข้างหน้าเราจะได้หัวเราะกันได้บ้าง

น้องเซนเห็นบอกว่าน้องเซนก็ช่วยหาเงินได้เนอะ

จากนี้หนูเจอเหรียญหนูก็เอาให้แม่
จะร้องไห้ดีหรือจะขำเด็กดี เอา
หมดร้องไห้แล้วเราหัวเราะกันได้

เงินใครก็ไม่รู้แต่ดีอย่างคือไม่เก็บเอาไว้

เฟนเล่นลิเกไหมลูก
เล่นตีขิงอย่างเดียวครับ

เมื่อยไหมตีฉิ่งเมื่อยไหม

ตอนนี้นะครับทุกหย่อมย่าเกิดวิกฤตด้วยกัน

กำลังอยู่ในภาวะที่ลำบากจริงและโดยเฉพาะอาชีพลิเกอย่างพวกเราဟုတ်တယ်။

หมายของเราคืออะไรครับ

ตั้งใจจะไปเอาโฉนดที่ดินออกมาคืนให้แม่
ทุกอย่างที่มีค่าทางจิตใจของแม่

แล้วก็จะได้มีที่พักที่อาศัย
ที่อยู่ที่กินให้ลูกให้หลานต่อไป

ภาพนี้นะครับเป็นภาพครอบครัวนะครับ

ต้องมีรอยยิ้มและความสดชื่นแน่นะครับ
เพราะฉะนั้นทางรายการก็เลยขอมอบภาพนี้

มีแต่สิ่งดีเข้ามาขอบคุณจริง

ถ้าคนในครอบครัวจับมือสู้ไม่ถอย
รับรองว่าวิกฤตนั้นจะเล็กลงเพียงเม็ดทรายแน่นอน
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องดิตนะครับ

คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของดิตจากพิจิตรนะครับ

ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพราะฉะนั้นวางเรื่องให้ดี
เป็นกำลังใจให้นะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญดิตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ดิตมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองจังหวัดพิจิตร

เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าหลงไฟ
ขอตอบเรื่องลิเกครับ
เรื่องลิเกครับ

เล่นลิเกมาประมาณสิบกว่าปีครับ
ฉายาของพ่อดิตนี่นะครับคุณผู้ชมครับคือ

ทำไมถึงได้ฉายานี้มาเพราะอะไร?
ตอนที่ผมเล่นลิเกแรกเลย

แล้วเขาก็บ่นตัดให้ตั้งหลายชุดทำไมไม่เปลี่ยน อืม

พอเริ่มเปลี่ยนก็ติดตา
คนดูก็ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เรียกว่าไงดิดร้อยชุดไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉากหนึ่งบางทีคุณเปลี่ยนกี่ชุด เพราะฉะนั้นนะครับ ห้าชุดครับ
เรื่องของดิตก็คือเรื่องลิเกพร้อมไหมครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เป็นยังไงล่ะนี่คือเครื่องลิเกทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้า ครับ
มีหัวมอนมีเข็มขัดมีชุดมีสนับอะไรเรียบร้อยเลย ครับครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ดิตเองจะต้องเป็นคนใส่เครื่อง ครับ
ชุดสุดท้ายใส่เองด้วยป่ะ ใส่ด้วย ครับ ใส่ด้วยครับ
เพราะฉะนั้นสามชุดก็ต้องมีสามคน ใครอีกดีครับอีกสองคน ครับ
น้องไนท์กับน้องสันครับ น้องไนท์และน้องซันเชิญประจำที่ครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะฮะโจทย์ก็คือ
แต่งชุดลิเกสามชุดภายในเวลาสามนาที
ระหว่างนี้อนุโลมให้นะฮะคุณผู้ชมให้น้องได้ติดหัวมอนเลย
ดิตไปหยิบมาส่งให้ลูกเลยนะครับอันนี้คือหัวมอนนะฮะ
หยิบมาได้ทั้งคู่เลยครับนี่ของเด็กน้อยด้วยอะไรด้วยนะครับ
เดี๋ยวติดกรี๊บรอเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวพอใส่ชุดเสร็จแล้ว
อนุโลมอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ เทียนหัวหรือผ้าคาดหน้าเนี่ยนะฮะ
จะเอามาวางไว้ให้น้องน้องก็จะเคียนเอาเองเลยแล้ว
ต่อจากนั้นพี่ดิตก็หยิบมาส่งให้ การใส่ชุดลิเก ที่ยากที่สุดก็คือ
ชุดหัวมอนครับพอทีมงานบอกว่าให้ใส่หัวมอนรอไว้ได้เลย
ผมก็เบาใจไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเวลาก็คงจะฉิวเฉียดครับ
แต่ผมมั่นใจว่าผมทำได้ครับ พร้อมครับ พร้อมไหมฮะพี่เดช
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สุสัยเลย
สุสัยเลย

ดีมากลูก
เขียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวเสื้อพ่อต้องใส่ให้ครับ
นี่นะฮะ นี่ขนาดเราปรับเปลี่ยนกันมาแล้วนะคุณผู้ชมนะเพื่อให้สมัยและเพื่อให้สะดวกกับการแต่งนะครับ
กว่าจะแต่งองค์ทรงเครื่องได้แต่ละชุดเนี่ยนะฮะ ปักเครื่องประดับกันเข้าไปนี่นะฮะ นี่
พ่อพ่อต้องใส่ พ่อต้องใส่นะฮะ
โอ้ย เอาเอาลงไปเข้าไปเออเอา เอาเลยเว้ย
ขอให้โชคดีนะครับมีเวลาเข้ามาสามนาทีอย่างที่บอกเอาไว้นะครับถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ทำได้นะฮะขอให้โชคดีครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณ
ดิตยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เรื่องจังหวัดพิจิตร

เรื่องบ้านของเรา

เรื่องฟุตบอลนะครับขอเชิญน้องไนท์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องไนท์

เอาล่ะสิเออตอบได้ถามได้ตอบได้

เคยใส่เสื้อเบอร์อื่นอีกสองเบอร์สมัยเล่นทีมเก่าก็คือ เลอันมาดริดกับ สปอร์ติ้งลิสบอน ลองนึกให้ดีนะน้องไนท์นะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตอนอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนคริสเตียโนโรนัลโดเคยสวมเสื้อ
หมายเลขใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบห้า ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบหก
ตัวเลือกที่สามยี่สิบเจ็ดและตัวเลือกที่สี่ยี่สิบแปด
ขอตอบข้อหนึ่งครับ ยี่สิบห้าครับ ผมติดตามโรนัลโดมาตั้งแต่แปดเก้าขวบครับ
ที่ผมเลือกเบอร์ ยี่สิบห้า เหมือนตอนที่เขาอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนอย่างนี้
น่าจะใส่เบอร์ยี่สิบห้านะครับผมไม่มั่นใจในคำตอบครับ
แต่ก็ขอให้ถูกครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบห้าคำ
เอาล่ะน้องไนท์ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเก่งครับ น้องเก่งตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดพิจิตรเรื่องบ้านของเราและเรื่องหลงไฟ
เรื่องบ้านของเราครับ บ้านของเรา ทำไมไม่เลือกหลงไฟให้น้องเก่ง
หลงไฟคืออะไร ละคร
เอาบ้านของเรานะครับ ขอเชิญน้องเก่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ผม
ทีวีเครื่องนี้อยู่ในในห้องของใคร ห้องย่าครับ ห้องย่า
ครับ เห็นใต้ทีวีไหม มีอะไรแปะอยู่
ก็ยังมีหนูอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ในภาพนี้มีหนูทั้งหมดกี่ตัวไม่นับบนเครื่องบินนะครับ
เครื่องบินตัดออกนะเครื่องบินคือตัวอย่างนะครับ ครับผม
ตัวเลือกที่หนึ่งสามตัวตัวเลือกที่สองสี่ตัว
ตัวเลือกที่สามห้าตัว ตัวเลือกที่สี่หกตัว
ขอตอบข้อที่หนึ่งครับสามตัว สติกเกอร์นี้ผมเห็นผ่านๆตาครับ
เพราะว่ามันอยู่ในห้องย่าสติ๊กเกอร์มันเล็กแล้วมันไม่ใหญ่มากครับ
มันน่าจะมีประมาณสามตัวได้แล้วครับผมก็ห้าสิบห้าสิบแล้วครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสามตัวครับ
ตอบไปแล้วขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องขอให้โชคดีนะครับ
เก่งต้องเลือกแล้วครับว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
เลือกย่าครับ ครับ ย่านะครับ แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับย่าเล็ก
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดพิจิตรและหลงไฟครับ
เลือกหลงไฟครับ คุณย่าใช่ไหมหลงไฟนะครับครับ
เชิญแม่เล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ชอบตัวละครตัวไหนในหลงไฟมากที่สุด ชอบนางโกง
แม่ครับหลงไฟเนี่ยถูกสร้างมาหลายครั้งแล้วแม่รู้ใช่ป่ะ ใช่
ไม่รู้ว่าแม่เคยดูเวอร์ชั่นไหนมาบ้างแต่ เกี่ยวกับหลงไฟล้วนครับแม่ครับ
พร้อมไหมครับแม่เล็ก พร้อมจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลงไฟ ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และละครทีวี
รวมทั้งหมดกี่ครั้ง ตัวเลือกที่หนึ่งสามครั้ง
ตัวเลือกที่สองสี่ครั้งตัวเลือกที่สามห้าครั้ง
และตัวเลือกที่สี่หกครั้ง ตอบ ตัวเลือกที่หนึ่ง
ฉันเพิ่งจะดูหลงไฟก็รอบนี้แหละจ้าส่วนเรื่องหลงไฟเนี่ยฉันชอบชอบ
มั่นใจว่าเดาถูกจ้ะ ตัวเลือกที่หนึ่งสามครั้ง
ครบแล้วทั้งหมดสี่ข้อครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมกันเป็นกำลังใจและเชียร์กันต่อนะครับว่าครอบครัวของดิดจากพิจิตรจะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ

วันนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณดิตนะครับจากพิจิตรนะฮะว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ค่อยไปคำว่า
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้นะครับ
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
ห้าพัน บาทสองตู้แล้วก็ข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับดิต ครอบครัวเรามีแต่ได้กับได้
จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้น มาลุ้นกันต่อพร้อมไหมฮะ ครับ
พร้อมครับ ขอให้โชคดีนะครับคุณผู้ชม
ผมจะเฉลยข้อแรกจากเรื่องหลงไฟครับ มีพ่อแก่องค์น้องก็มีแต่
สร้อยอยู่ ก็เลยบอกกับลูกว่า เอาของแม่ไปจำนำให้แม่หน่อย
เพราะไม่มีเงินแล้วลูกเอ้ยทำยังไงได้รักแสนรักห่วงแสนห่วง
แต่ก็สงสารลูกสงสารหลาน ก็ต้องนั่งเครียดอยู่คนเดียว
นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หลงไฟถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และละครรวมทั้งหมดกี่ครั้ง ตอบ ตัวเลือกที่หนึ่ง

เชียร์ไว้ขอให้โชคดีนะครับ ถูกครับ
หลงไฟนะฮะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และละครทั้งหมดสามครั้งนะครับ ทำได้แล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับหนึ่งข้อนะครับครอบครัวของคุณดิตจากพิจิตรนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนะฮะ
จากเรื่องลิเกครับ
ชีวิตครอบครัวผมมามีปัญหาก็ตอนโควิดรอบแรกครับ
งานบางส่วนก็ยกเลิกต่อมาก็โควิดระบาดหนักขึ้น
ก็เลยต้องงดหมดทุกอย่างรายได้ที่เคยได้แต่ละเดือนละเดือนก็เป็นสูตรไปหมด
ทำให้ครอบครัวผมอาจต้องสูญเสียบ้านหลังนี้ไป
ผมยังไม่รู้เลยว่าจะพาแม่พาลูกพาหลานไปอยู่ที่ไหนกัน
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือแต่งชุดลิเกสามชุดภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้
พ่อดิตและเด็กน้อยทำได้นะครับมาลุ้นกันว่าจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
สุดตัวแล้วจริงนะคุณผู้ชมนะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสี่วินาทีครับ

อย่าเพิ่งใจเสียนะฮะเพราะว่าเรายังเหลือให้ลุ้นอีกสองข้อด้วยกันนะครับ
ไม่เสียเวลานะครับมาลุ้นต่อเลยนะฮะ
ตอนนี้เรื่องต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องบ้านของเราครับ
คือเราไปทำใหม่เขาก็ให้ลองคนปูนดูก่อน
ไปทำปูนไปเทปูนเหนื่อยครับ
แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่มีตังค์กินไม่มีตังค์อยู่กัน
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ บริเวณพื้นดำในภาพนี้มีหนูทั้งหมดกี่ตัว
ขอตอบข้อที่หนึ่งครับสามตัว

นี่นะฮะบริเวณพื้นดำในภาพนี้นะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอทีวีนี้ก็คือมีหนูทั้งหมดสามตัวจริงๆด้วย
ตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งข้อนะครับ
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสอง

ตอนอยู่สปอร์ติ้งลิสปอน

สวมเสื้อหมายเลขใด

หนึ่งแสนบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก
ถูกหรือไม่ถูก

หนึ่งสัน

ตอนอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนคริสติโนโรนันโดนะครับ
เคยสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบแปดครับ
ตอนนี้ครอบครัวของคุณดิตนะครับจากพิจิตร
รับเงินทุนไปต่อชีวิตสองข้อนะครับ

ในตอนนี้ขอเชิญน้องดิดและลูกเก่งลูกมา

ดิตกับเก่งมีสิทธิ์หยิบกุญแจได้คนละหนึ่งดอกนะฮะ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ขอให้โชคดีในการไขครั้งนี้นะครับ

เลยครับไปเลยไปลูกเก่งไป ไป

เออแม่นอะ ออกแล้วครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนะครับว่า

หร่
และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ คือ ห้าพันบาท
ครับ
ดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

ดูกันนะฮะที่เหลือนะครับ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ
เพราะฉะนั้นอีกตู้นึงที่เหลือก็คือ

ครอบครัวของคุณดิตจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ

พวกพี่และทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ

ไม่ใช่เพียงแค่ปัจจัยสี่ที่จะช่วยต่อลมหายใจ
แต่พลังรักของคนในครอบครัว
คือปัจจัยสำคัญที่จะช่วยต่อลมหายใจนั้น

ขออนุญาตฝากครอบครัวน้องดิตจากจังหวัดพิจิตร
ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ดิตแม่ครับดูแลตัวเองนะ

กลับไปก็ขอให้มันมีแต่สิ่งดีเข้ามา
ขอให้พ่อแก่คุ้มครองแล้วก็สุขภาพแข็งแรง

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีเวลาหกโมงเย็น
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับ

แม่เป็นหูน้ำหนวกตั้งแต่เด็ก
น้องมอสพัฒนาการสมองช้าแล้วก็พูดไม่ได้ค่ะ
น้องมอสจะเป็นโรคอาการลมชัก
ต้องคอยอยู่กับเขาตลอด
ตอนนี้เป็นห่วงเมย์เรื่องอนาคตเขา

ปั้นทอดมันกุ้งจำนวนยี่สิบชิ้นภายในเวลาสามนาที